เข้ามาแล้วนะจ๊ะสำหรับเทศกาลสงกรานอีกแค่
วันสองวันเองนะคะคุณผู้ชมนี่บรรดาลูก
เด็กเล็กแดงที่อยู่ที่บ้านตอนนี้เขาเตรียมพร้อมหนักมาก
นะคะลุกขึ้นมาแต่งองค์ทรงเครื่องชุดไทยกันยก

กันเลยจ้ะเริ่มกันที่น้องบักโพลูกชาย
ของพ่อชาคริสแย้มนามจ้า เป็นยังไงเสื้อเขียวสะท้อนตาไหมล่ะ แสบตามากเลย
สะท้อนแสงสุดสุดนะจ๊ะนี่น้องมาในชุดไทยจงกระเบน
เสื้อสีสันสดใสเขียวสะท้อนแสงแยงตากันไปเลย
แล้วลีลาท่าโพสต์ของน้องโพลก็คือน่ารักสุด
เท้าเอวเอยหรือจะเป็นฉีกยิ้มตาหวานใจละลายเอ่ยเดี๋ยวดูนะ
คือพ่อหนุ่มน้อยเขาจัดให้ครบเลยนะคะดูแล้วเนี่ยออร่าความหล่อหน้าตาดี
น่าจะได้คุณพ่อมานะจ๊ะโดยภาพเซตนี้นะคะคุณแม่แอนเนี่ย
เขาลงในไอจีแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าสีเขียวเหนียวซับอ่า
เดือนนี้จะครบสี่ขวบแล้วโตไวจริงเฮ้ยจะสี่ขวบแล้วเหรอ
เหมือนเราเพิ่งอ่านข่าวว่าพี่ชาคริสมีลูกไปเองนะ
ลองมีอีกสักคนดูสิเผื่อเวลาจะเดินช้าลงนะพี่ชะคริสนะ
เลี้ยงลูกหัวหมุนหน่อยทั้งสองสามคนนะฮะ
ส่วนบ้านนี้เข้ามากันเป็นแก๊งคุณ
ลูกพ่อเปิ้ลนาคอนแม่จูนกัสมาตีออน

บ้านนี้ก็เฮฮากันไม่น้อยนานทีเขาได้แต่งตัว

กิจกรรมตามเทรนด์แหละก็ต้องมีคอนเทนต์นะสงการแล้ว

มาเป็นสาวหวานกับชุดเดรสยาว
มีความลูกไม้ลายดงลายดอกนะฮะ

หล่อเรียบร้อยจงกระเบนฟ้าอ่อน
กับเสื้อสีขาวสุดละมุนนะคะ

ดีใจกับคนเล็กด้วยนะลูกเสื้อพอดีตัวสักที

เป็นคอสตูมที่แปลกตาดีน่ารักดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่อีกบ้านนะคะเป็นแก๊งเหมือนกันเลยคุณผู้ชม
ลูกสาวลูกชายของพ่อกายรัชานนท์กับคุณแม่ฮารุ
ค่ะอย่างสามยอดกุมารน้องคิรินน้องไนร่าและน้องเอเดน
โอ้โหแต่ละคนแสบซ่ากันอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ

แต่งชุดลายดอกลายใจไปโรงเรียนกันแล้วคุณผู้ชมดูเอา

นั่นน่ะสิสีน้อยไปไหมลูก นี่แซวนะ

ก็เลยทำการเลือกสีสันตามความชื่นชอบของตัวเองนะคะ
พี่ชายคนโตเนี่ยเขามาเป็นลายดอกสีเหลืองสดใสเลยค่ะ
ส่วนสาวน้อยหนึ่งเดียวเข้ามาโทนสีฟ้าสายเดี่ยว
และน้องคนเล็กจัดดอกขาวดอกโทนขาวน้ำตาลแบบเข้มหน่อย
แต่ละคนก็สร้างความสดใสให้กับไอจีของแม่ฮารุได้ไม่น้อยเลยนะคะ
เห็นน้องแต่งตัวกันจัดเต็มแบบนี้พวกเราต้องเอากันบ้างแล้วนะ
ต้องแต่งชุดลายดอกกันบ้างแล้วนะเพื่อให้เข้ากับเทศกาลสงกราน
หรือจะเป็นชุดไทยก็ได้ไม่ได้ออกไปไหนก็ถ่ายรูปทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้าน
ก็ถือว่าเป็นสีสันให้กับตัวเองได้ดีเหมือนกันนะ
ก็ถือว่าเป็นวันที่แบบได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากันหลายบ้านนะคุณผู้ชมนะ
และยิ่งแต่งตัวสีสันสดใสเนี่ยเพิ่มความสุขให้กับช่วงเทศกาลแบบนี้ได้ดีทีเดียวค่ะ
ถึงจะไม่ได้ไปเล่นน้ำแต่ไม่เป็นไรอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่